มาเริ่มต้นกันที่ดราม่าของนางเอกสาวแต้วนัทพร
โอ้โหหลังจากที่เปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างไฮโซไนไปนะคะ
หลายคนจ้องจับผิดทัวร์ลงเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นการเปิดตัวหวานใจคนใหม่
หรือจะเป็นเรื่องของชุดว่ายน้ำบ้างล่ะ
หนักหนาบานปลายไปถึงเรื่องจับผิดรอยเขียวรอยจ้ำตามตัว
โอ้โหสารพัดจะหาเรื่องมาตำหนิเลยนะคะ
โดยคนที่ออกมาปกป้องตลอดไม่ใช่ใครที่ไหน
แต่คือพี่เต๋านัทวดีพี่สาวของแต้วนั่นเอง
ที่ล่าสุดถึงกับออกมาโพสต์ชวนคนที่ด่าน้องสาวของเธอ
มาทำบุญกันเลยทีเดียวนะคะ
เต๋าโพสต์ภาพนี้พร้อมกับแนบบัญชีไว้ด้วย
บอกว่าใครที่ด่าแต้วนัทพรไปเยอะแล้วรู้สึกผิด
เริ่มกลัวบาปกรรมนิดให้โอกาสแก้ตัวแล้วนะ
หรือใครอยากจะร่วมทำบุญกระถิ่นสามัคคีวัดกลางเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
วันอาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคม
สามารถโอนปัจจัยมาร่วมทำบุญได้ตามเลขบัญชีเลยนะคะ
ปัจจัยทุกบัตรทุกสตางค์จะนำไปสร้างกุฏิคลังสงฆ์
เต๋ายังระบุในโพสต์ด้วยนะคะว่าตอนนี้เลิกอ่านเลิกดูแล้ว
ก่อนหน้านี้อ่านแล้วเครียดเลยพิมพ์อธิบายตอบโต้ไปแทนน้อง
แต่น้องเนี่ยบอกให้อยู่เฉยไม่ต้องไปตอบโต้อะไร
และตอนนี้รู้สึกขอบคุณที่มีหลายคนหลายสื่อเข้าใจและออกมาปกป้องแทน
ซึ่งในโพสต์นี้ก็มีชาวเน็ตมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเตือนแล้วกันนะคือการเข้าไปในพื้นที่ส่วนบุคคลของคนอื่น
เราไปกล่าวหาหรือไปว่าเขาทั้งที่มันไม่มีมูลความจริง
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายต้องระวังนะถ้าเกิดว่าเขาเอาเรื่องฟ้องร้องเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินเลยนะ
ใช่ค่ะก็ดูแบบนี้แล้วก็พูดได้คำเดียวว่าไม่ควร ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขาค่ะ จริง